คุณอมรินเนี่ยเขาก็รับจ้างตัดแต่งกิ่งไม้ครับ
ปรากฏว่าขึ้นไปสูงเลยนะพี่ก๊อฟพี่น้ำแข็ง อืม
เมตรไปติดอยู่บนนั้นนะฮะ
ปฏิบัติการช่วยเหลือทุกคนก็เลยต้องเงยหน้ามองอย่างนี้

แล้วเขาขาหักด้วยนะมันยากตรงนี้แหละคุณผู้ชม

ถ้าเกิดทำไม่ดีแล้วขาเขากระทบกระเทือนแบบนี้

หน่วยกู้ภัยเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ครับต้องปีนขึ้นไปช่วยพี่อมรินทร์
อายุสามสิบแปดปีคาบนต้นไม้สูงหกเมตร
เหตุเกิดในบ้านหลังหนึ่งที่ตำบลลำพานอำเภอเมืองกาฬสินธุ์เมื่อวานนี้เอง
ก็เอาเชือกพันรอบตัวคุณอมรินเขาไว้ก่อน
แล้วก็วางแผนนะทีแรกจะใช้เชือกโรยตัวนำเขาลงมา
แต่ก็ต้องเปลี่ยนแผนเพราะว่าขาหักไงเดี๋ยวกระเทือน
ดอมมันก็เกิดคนขาหัก
ในที่ราบแนวราบเนี่ยอันนี้ก็เจ็บปวดทรมาน

สุดท้ายเอาลงมาได้อย่างปลอดภัยครับ
เจ้าของบ้านอย่างคุณสดใสเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
ก็จ้างจ้างคุณอมรินมาสามร้อยบาทให้มาตัดกิ่งไม้ใหญ่

แล้วก็อนุญาตให้นำไม้กลับไปทำฟืนเผาถ่านได้
ระหว่างที่คุณอมรินเขาตัดตัดอยู่เนี่ยนะฉับฉับฉับอยู่เนี่ย
กิ่งไม้ใหญ่มันร่วงลงมากระแทกพื้น
ดีดกลับมาไปโดนขาเขาอย่างแรงเลยครับ

ก็เลยโทรเรียกกู้ภัยมาช่วยคุณอมรินเอาไว้ได้
ชาวบ้านแถวนั้นเขาเชื่อกันว่า
อาจจะอาจจะเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า
ที่คุณอมรินเนี่ยก่อนจะขึ้นไปตัดกิ่งไม้เนี่ย
ไม่ได้ขอขมาเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางครับ
เพราะสิ่งที่ห้อยคอเอาไว้ครับเป็นพระนั่นเองฮะ